กำลังท้อกำลังหมดกำลังใจหรือว่าห่อเหี่ยวชีวิตฉันลำบากเหลือเกิน
อยากให้ดูข่าวต่อไปนี้แล้วคุณผู้ชมจะมีกำลังใจขึ้นมา
ผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบห้าปีอยู่ที่จังหวัดพิสุนุโลก
เขาป่วยเป็นโรคเท้าแสนปมเท้าใหญ่
สมัครงานที่ไหนก็ไม่มีคนรับเขาเหมือนว่าสังคมเขารังเกียจอะไม่
ไม่อยากรับเข้าทำงานนะคุณผู้ชม
ทีนี้ทำอย่างไรล่ะเดินเก็บขยะ
เดินเก็บขยะตามริมทาง
แล้วเอาเงินไปเลี้ยงดูน้องสาวเป็นโรคเดียวกัน
รายได้ต่อเดือนที่หาได้รวมกัน
ทั้งหมดทั้งมวลจากคนพิการเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
พันกว่าบาทต้องเลี้ยงสามชีวิต

คุณลุงคนนี้ชื่อว่าคุณดานจันเครือหรือว่าคุณ
ในบ้านนี้เขาอยู่กันสามคนคุณผู้ชมนะ
คือลุงดาวแล้วก็น้องสาวอายุสี่สิบสี่ปีเป็นโรคเท้าแสนปมนะ
แล้วก็น้องกาหลงหลานอายุสิบเก้าปีนะครับนะฮะทีนี้เขากำลังจะเข้าเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยนะ
ในช่วงเปิดเทอมจะถึงนี่แหละทั้งสามคนมีอาชีพ
ก็คือยังชีพด้วยการเก็บของเก่าขายรายได้รวมกันเนี่ยเดือนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท
เบี้ยคนพิการทั้งเรื่องของการเก็บขยะก็ไปจุนเจือกันในครอบครัว
แล้วก็มีการเจียดเงินบางส่วนนะนอกจากกินอยู่กันแล้วก็ให้หลานเนี่ยเรียนนะฮะ
หลานเขาชื่อว่าน้องกาหลงนะฮะก็เรียนมาตอนนี้จบมหกแล้ว
แล้วก็จะส่งเสียต่อให้เรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย
น้องกาหลงเองเนี่ยตอนว่างนะปิดเทอมหรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์
ก็จะไปรับจ้างปลูกมันสับปะหลังได้ค่าแรงวันหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบบาท
เพื่อนำมาแบ่งเบาภาระครอบครัว
ทีนี้เพื่อนบ้านเขาบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมเรื่องของโรคเท้าแสนปม
มันเป็นเรื่องของทำให้อาการตามร่างกายมันจะมีอาการปวดเมื่อยต่างนานานะฮะ
แล้วก็มีตรงนั้นบวมบ้างตรงนี้บวมบ้าง
เพื่อนบ้านชื่อว่านางบุญสิตาเขาบอกว่าโรคเท้าแสนปม
สองพี่น้องเขาเป็นอยู่เนี่ยทำให้สองพี่น้องเนี่ยชีวิตลำบากมาก
มีอาการปวดตามร่างกายเดินก็ไม่ได้
บางทีก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำขึ้นมานะฮะรักษาตามอาการทำงานหนักก็ไม่ได้
แล้วเหมือนกับว่าสังคมไม่ยอมรับอะเนี่ยผิวหนังเป็นแบบนี้
บางทีเขาก็รังเกียจเขาก็ไม่กล้าจ้างไปทำงานอะไรแบบนี้
จ้างไปแล้วลูกค้าจะไม่เข้าอะไรแบบนี้นะฮะเห็นไหมดูผิวหนังเขาก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะฮะ
ทีนี้เจ้าของร้านอาหารตามสั่งชื่อว่านางทองดีซึ่งเป็นร้านในหมู่บ้าน
บอกว่าจริงลุงดาวเนี่ยเป็นคนนิสัยดีเพื่อนบ้านเขารู้กันทั่ว
แต่แกเนี่ยนะถึงแม้จะเป็นแบบนี้นะแกไม่เคยเดินไปแบร์มือขอเงินขอข้าวใครกินให้ก็ไม่เอา
คือแกไม่เคยขอนะฮะแกก็พยายามจะหาด้วยสองมือสองเท้าตัวเอง

ก็อีกหนึ่งชีวิตที่เอามาฝากกันที่เขาสู้สู้มากเหลือเกิน
ใครผ่านไปก็สามารถไปช่วยลุงดาวได้ที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ไม่หมินเงินน้อยไม่คอย วาสนานะคะ อืม ใช่ครับ
ให้เราให้กำลังใจคนแบบนี้นะคะ